กลับมาช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เราตามความคืบหน้าคดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นที่
ครุหาดที่กำลังก่อสร้างย่านตลิ่งชัน ซอยบางเชือกหนังเจ็ด ค่ะ
นายจวะผู้ต้องหาคนสำคัญที่ก่อเหตุฆ่าช่างสน
แล้วก็เอาศพเนี่ยยัดไว้ในโพรงใต้บ้านนะฮะ
เอาที่นอนยัดไปอีกโบกปูนทับแล้วเอาดินกลบเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุมตัวไปทำแผนแล้วนะครับค่ะเมื่อวานนี้จับได้ตอนเช้าเช้า
เป็นเจ้าของพื้นที่เจ้าของคดีนะฮะวันนี้คุมตัวไปทำแผนที่
คฤหาสจุดเกิดเหตุนะครับซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่

ดูการทำแผนก่อนกันแล้วกันนายจวัดนี่เป็น
คนงานชาวกะเหลี่ยงนะฮะ
นายจวะลาหูเมอร์เนอร์นะครับ
ที่ก่อเหตุฆ่าช่างสนนายสิทธิโชคสารโรธ

นำมาทำแผนนะครับ ทำแผนที่ คฤหาสน์ที่กำลังก่อสร้างรับงานกันอยู่เนี่ย
จุดแรกเป็นจุดที่นายจวะตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหานะครับ
บอกว่าเดินไปที่ห้องพักของช่างสนในคืนวันเกิดเหตุแปดกรกฎาคม
ไปเรียกช่างสนให้ออกมาดื่มเหล้าช่วงนั้นก็ดึกแล้วสามสี่ทุ่ม
เป็นบ้านพักคนงานที่อยู่ในพื้นที่ส่วนที่กำลังก่อสร้างนะครับ
ตรงจุดนี้เนี่ยไปเรียกช่างสนให้ออกมาดื่มเหล้า
แล้วมาจุดที่สองตรงนี้ฮะนี่คือโต๊ะไม้หน้าบ้าน
ที่ชวนช่างสนให้มาร่วมวงดื่มเหล้าด้วยกันนะครับ
หลังจากนั้นนายจวะบอกว่าพอดื่มไปเนี่ย
เขาชวนช่างสนให้เดินเข้าไปในตัวบ้าน
ตัวบ้านกำลังก่อสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ
จุดที่สามเป็นจุดบ้านพักคนงาน
นายจวะบอกว่าตรงจุดนี้นี่แหละที่ชวนช่างสนเดินเข้ามาเนี่ย
ใช้ค้อนตีศีรษะช่างสน นะฮะ หลังจากนั้นช่างสนก็นอนล้มฟุบไป ค่ะ
นายจวะบอกว่าได้ลากช่างสนซึ่งยังไม่เสียชีวิตนะครับ

ไปจุดที่สี่นะฮะเป็นจุดที่ไปไปฝังศพไปซ่อนศพเอาไว้
ตรงจุดเนี้ยก่อนที่จะยัดช่างสนเข้าไปในโพรงใต้ถุนบ้านนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นลักษณะบ้านจะมีโพรงด้านล่างเนี่ยฮะ
ระหว่างตัวบ้านกับเสาเข็มแล้วมีโพรงใต้ดินอยู่เนี่ย
จอบเนี่ยฟันสับไปที่ศีรษะช่างสนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วยัดศพเอาไว้ใต้พื้นข้างล่างนะฮะ
ก่อนจะเอาที่นงที่นอน เอาปูนมาโบกเอาดินมากลบทับที่ด้านนอก
แล้วจุดที่ห้าเป็นจุดที่เอามีดที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้งคลอง
เป็นคลองข้างครุหาสแห่งนี้นะครับ
นายจวะบอกว่าตอนนั้นผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ทิศทางของการที่จะก่อเหตุต่างเนี่ย
รู้แค่ว่ามันดึกมากมันดึกมากจนไม่รู้ว่าเครื่องไปทางไหนทิ้งไปทางไหน
ตรงนี้นะฮะที่เขาบอกในจุดต่างนะครับ
จุดสุดท้าย เอามีดที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยไปเครื่องทิ้ง
ซึ่งบอกผมก็ไม่รู้ทิ้งไปตรงไหนมันมืดไปหมด
ซึ่งตำรวจก็หาอยู่ก็ยังไม่เจอนะฮะ
มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนายจวะเนี่ยบอกว่ากลางดึกคืนวันที่ก่อเหตุเนี่ย
ได้เข้าไปเอารีโมทประตูบ้านในห้องคนสวน
ซึ่งห้องของลุงคนสวนเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับห้องพักของช่างสน
เพื่อจะเปิดประตูแล้วเอามีดไปทิ้งคลองนะฮะ
นั่นเท่ากับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะมีแค่ผู้ต้องหาสามคนหรือไม่
ที่จะรู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในคืนวันนั้น
หรือตอนเข้าไปเอาประตูรีโมทเพื่อจะเปิดบ้านแล้วเอามีดเอาอาวุธไปทิ้งเนี่ย
เขาอาจจะไม่รู้กันก็ได้เพราะว่ามันก็ดึกแล้วมืดแล้ว
หรืออาจจะไม่มีใครสนใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ด้านนอก
เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นกลางดึกวันที่แปดกรกฎาคมนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ผู้ต้องหาก็ แยกย้ายกันไปอย่างนายจวะเขาก็ไปเบิกเงินจาก
หัวหน้างานที่เป็นผู้รับเหมาอีกคนนึงห้าพันบาทแล้วก็ขึ้นไปเชียงรายไปบ้านเกิดนู่นเลยฮะไปหลบหนีอยู่นู่น
ญาติญาติเขาเห็นว่าช่างสนหายเงียบติดต่อไม่ได้ไปหลายวัน
แล้วก็มาหาที่ครุหาสแห่งนี้

มาหาอีกรอบได้กลิ่นเหม็นโชยมาก็ไปขุดไปเจอกันเนี่ยฮะ
ก็พบว่าถูกฝังเอาไว้ก็คือวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ทำแผนวันนี้เนี่ยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาวบ้านแถวนั้นที่รู้ข่าวเรื่องการทำแผนก็มาดูกันอยู่เยอะอยู่นะฮะ
ก็มาเอารีโมทหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเหรอคะ แล้วตอนนั้นเจ้าคนสวนไม่ได้อยู่ในห้องเหรอคะคง ตอนนั้นคนสวนอยู่ในห้องไหม อยู่ป่ะอยู่ป่ะตอนที่มา เราวนกลับมาเอากลับมาที่ห้องครั้งที่สองเหรอคะ แล้วตอนนั้นไม่มีใครอยู่ในห้องเลยเหรอคะ พงอยากพูดอะไรหน่อยไหม ไม่ได้พูดแล้วนะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับตำรวจนะฮะ

ผู้ต้องหาก็คือนายจวะเนี่ยสารภาพ
บอกว่าลงมือทำร้ายช่างสนจนเสียชีวิตจริง
เนื่องจากบันดาลโทษะ บอกว่าพอดื่มเหล้าเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วมีปากเสียงกันเรื่องเงินค่าจ้างที่ช่างสนติดค้างเขาอยู่
โดยมีผู้ต้องหาอีกสองคนที่ถูกคุมตัวได้ก่อนหน้านี้นะ
ร่วมกันก่อเหตุนายจวะยืนยันว่าร่วมกันก่อเหตุนะครับ
ยืนยันว่าไม่ได้ขู่บังคับ ให้ลากศพลากร่างอะไรทั้งสิ้น
แต่เป็นการร่วมกันก่อเหตุ อย่างไรก็ตามตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องขยายผลต่อเพราะสองคนนั้นที่ถูกจับได้ก่อน
ฝังที่เหลือเนี่ยผมไปล้างเลือดแค่นั้นเองที่เหลือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ข้อเท็จจริงตำรวจบอกว่าก็ต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานต่างๆเดี๋ยวต้อง
ประกอบกันให้หมดผลการชนะสูตรศพอาวุธที่พบสภาพแวดล้อม

ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีในข้อหาเดียวกันเหมือนกันทั้งหมดทั้งสามคน
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสงสัยจากทางฝั่งญาติของช่างสน ที่เสียชีวิต

บอกว่าเรื่องนี้มันมีอะไรมากกว่านั้นหรือไม่เป็นการจ้างวานฆ่าหรือไม่
มีคนอื่นเกี่ยวข้องเพิ่มเติมกว่านี้หรือเปล่า
ตำรวจยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงที่จะไปสู่การจ้างวานฆ่านะครับ
แต่เพื่อความสิ้นสงสัยในคดีเนี่ยเดี๋ยวพนักงานสอบสวนจะตรวจสอบให้ครบทุกประเด็น

ในเบื้องต้นเขาก็ร่วมกันนะฮะก็ให้การให้การว่าได้ได้มีการร่วมกันกระทำผิดนะครับ
เราก็อาศัยพยานหลักฐานอื่นประกอบด้วย
ร่องรอยหลักฐานต่างที่พบเนี่ยมีอะไรบ้าง
แล้วก็เอามาประกอบกันเพื่อพินาว่า
มันสอดคล้องต้องกันไหมนะครับเราไม่ได้ฟังคำรับผู้ต้องหาอย่างเดียว
สิ่งต่างก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ
มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับช่างสนด้วยนะครับ
เพราะช่างสนเนี่ยไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
คืนวันเกิดเหตุก็มีแค่ผู้ต้องหาสามคนกับช่างสนอีกคนหนึ่งนะครับ
คดีนี้เกิดขึ้นคืนวันที่แปดกรกฎาคมนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่างสนเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิตถูกฝังโบกปูนเอาไว้ในโพรงใต้ถุนบ้าน
แล้วสิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย ก็ไปเจอศพนะครับ
นายจวะถูกจับได้ที่เชียงรายเมื่อวานนี้
ถูกส่งตัวมาที่สอนอบางสาวทงเจ้าของพื้นที่มาถึงตั้งแต่เมื่อคืน
ผู้ต้องหาอีกสองคนมีนายธีรวัตรสุขราชหรือว่าช่างวัด
แล้วก็นายทรงพลตะปิงหรือช่างรุ่งนะฮะทั้งสามคนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันอำพลางศพนะครับ
การจับกลุ่มในครั้งนี้นะครับตำรวจชุดสืบสวนของภูทรภาคห้าเนี่ยบอกว่าตอนที่ลงพื้นที่
ไล่ล่าตัวนายจวะที่รู้ข่าวว่าหนีไปที่เชียงรายที่บ้านเกิดเนี่ย
ก็ไปเจอน้องชายของนายจวะสองคนนะฮะ จนรู้ว่านายจวะเนี่ยมาถึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาต้องไปกักตัว
เพราะว่าเขามาจากพื้นที่เสี่ยงกรุงเทพเดี๋ยวไปขอไปอยู่กระท่อมแถวแถวนอกหมู่บ้านไกลบ้านไป
พอตำรวจตามไปที่กระท่อมเนี่ยไม่เจอตัวนะฮะกระท่อมตรงนี้นะครับ
ก็คาดว่าจะหนีเข้าป่าเข้าเขาไปอาจจะข้ามแดนหรือเปล่าค่ะสุดท้ายเมื่อวานนี้เจอตัวนะฮะ
มาเดินอยู่แถวพื้นที่ริมถนนนะครับใกล้ใกล้กับสพแม่ฟ้าหลวงด้วย
พอเข้าไปตรวจสอบเอ้าผู้ต้องหาที่หนีคดีอยู่นี่แล้วก็จับได้เมื่อวานนี้นะฮะ
จะเจอคือเจอง่ายเลย เดินอยู่ใกล้ใกล้ตำรวจเลย ใช่ครับ
นี่นะคะสุดท้ายควบคุมตัวไว้ได้แล้วก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศตอนช่วงระหว่างการทำแผนเพิ่มเติมอีกนิดนึง
เพราะว่าระหว่างที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ลุงโรธค่ะคนสวนของคฤหาดหรูที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ลุงโรธก็มาดูการทำแผนด้วยลุงโรธบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ย
ภรรยากับลูกสาวก็อยู่ในห้องด้วยกันตลอดนะ
ไม่รู้จริงว่าในจวะผู้ก่อเหตุเนี่ยเข้าไปหยิบรีโมทประตู
เพื่อเปิดประตูตอนไหนวันไหนเวลาไหน
คือเขาอ้างว่าผู้ต้องหาอ้างว่าไปเอารีโมทเปิดประตู

แล้วก็เอามีดไปทิ้งในคลองใช่ไหมลุงโรธบอกว่าไม่รู้จริง
ว่าไปเอารีโมทเปิดประตูตอนไหนเวลาไหน
รับว่าโอ้โหโล่งใจนะที่ตำรวจจับคนร้ายได้
เพราะว่าหลังเกิดเหตุคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยเขากลัวกันหมด
กลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันหมดค่ะ
เป็นไปได้ไหมที่เขาจะเข้าไปเอารีโมทที่ห้องเราคืนนั้น
ก่อนเขาเคยเคยเข้าไปเอา
แต่คืนนั้นเขาบอกว่าเขาเข้าไปเอารีโมทที่ห้อง
ประตูเขาเขาให้เขาไปปิดเองประตูยังไม่ปิด

เขาออกไปซื้อเหล้ายังไงไม่รู้นะเขาปิดเขาเอง
แต่คุณลุงก็ยืนยันกับหนูว่าคืนนั้นอยู่ที่ห้องทั้งคืน
ลุงอยู่ห้องไม่ได้ออกไปไหน
หรือว่าเป็นไปได้ไหมคะวันอื่นที่เขาจะแบบว่า
มาเอากุญแจในห้องเราเลย
ไม่รู้ลุงก็ไม่ได้อยู่ในห้องคนอื่น

จะได้เล่นไปไวจะได้เงียบ

ไหมดูแล้วดูแล้วโหดร้ายไหม อืมใจหน้าตายิ้มใจ

คุณผู้ชมคะคุณวิมวลวันธรรมพักดีนักข่าวของเรา

ตอนช่วงที่ทำแผนเนี่ยค่ะครับสังเกตเห็นมีผู้หญิงคนนึงยืนพนมมืออยู่
คุณผู้ชมเห็นไหมคะยืนพนมมืออยู่แล้วน้ำตาไหลตลอดเลย
นี่คืออยู่ใกล้ใกล้กับจุดทำแผนเลยนะเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วย
เห็นยืนร้องไห้แล้วก็พนมมืออยู่นะคะอืม
เธอคือนางสวนีไหมกล้าอายุห้าสิบสามค่ะเธอบอกว่าเธอสนิทกับช่างโซน
ครับ สนิทมาเป็นปีแล้วเธอบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่างสน
เคยมาบ่นให้ฟังว่าไม่ได้ค่าจ้างจากการช่วยก่อสร้าง
คฤหาสที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะแต่ก็ได้เตือนไปแล้วว่าอย่าพูดไปเลย
เดี๋ยวมันจะไม่ดี เคยเตือนช่างสนเรื่องที่เป็นคนพูดจาเสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดังแต่ช่างสนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร
ดูแลตัวเองได้ ช่วงที่ช่างสนหายไปนะคะ
นางสวนีบอกว่าเธอก็ไปถามคนงานก่อสร้าง
คนงานก่อสร้างบอกว่าอ๋อช่างสนนอนอยู่ในบ้านครับ
เธอก็ไม่ได้เอกใจจนมารู้ว่าเสียชีวิต
ก็เลยมาขอสารเจ้าที่ให้โดนบันดาลให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้
เพราะสงสารช่างสนและสงสารเจ้าของคฤหาสที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
ตอนที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนางสาวนีบอกว่า
ก็บอกให้ช่างสนมาบอกช่องทางให้เจ้าหน้าที่จับคนร้ายตัวจริงให้ได้
คือนางสาวนีที่เขาพูดแบบนี้เนี่ยเขามองว่ามันน่าจะมีคนอยู่เบื้องหลัง
ไม่ใช่แค่นายจวะคนเดียวที่ลงมือก่อเหตุนะคะ
ทำแผนนะป้าแค่บอกว่าเออสาธุสาธุ สาธุสาธุขอให้
ถ้าเจ้าที่แรงจริงน่ะขอให้เปิดเผยมา เปิดเผยมา
คือเรื่องจะได้จบอะ คนร้ายอะเขามาทำเองน่ะ
เขามาเขามาขอโทษนะขอให้เองอะ เชื่อมต่อเลยว่าใครร่วมมือกับใครสั่งเอง
จริงป้าพูดอย่างนี้ เพราะว่าตัวป้าเองก็ไม่เชื่อว่าจะทำเอง ไม่
ป้าไม่เชื่อป้าไม่เชื่อยังไงป้าก็ไม่เชื่อแต่มันไม่ไม่ทำไม่ได้หรอก
มันเป็นแค่คนธรรมดาถ้าไม่มีคนสั่งมันจ้างมันมันไม่ทำหรอก จริง
แต่นางสาวนีบอกว่าแปลกไหมล่ะเนี่ยระหว่างคุยคุยกับทีมข่าวของเราเนี่ยนะคะ ครับ
คุณผู้ชมนี่นี่ค่ะงูค่ะหล่นลงมาจากต้นไม้
ตกลงมาที่หลังคารถจอดอยู่ใกล้ใกล้กันเลย นางสาวนีก็เลยบอกว่าโอ้ยสงสัย
หลวงปู่คือสารเจ้าที่ค่ะรับรู้ในสิ่งที่เธออธิษฐานจิตเอาไว้แล้ว
พอกำลังคุยกับนักข่าวอยู่ดีงูล่วงตกลงมาตุ๊บเลย
คุณป้าบอกงูเจ้าที่เหรอ นี่ค่ะ บอกว่าเป็นงูหลวงปู่ น่ากลัว
ทีนี้ค่ะนายหนูจินวงชาลีอายุห้าสิบหกปี ครับ
บอกว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกนะที่เข้ามาในพื้นที่คฤหาสน์หลังใหญ่ตรงนี้
รับว่าพฤติกรรมของนายจวะโหดร้ายมากจริง
ใช้อาวุธตีจนตายยังโบกปูนอำพลางศพไว้ใต้พื้นบ้านอีก
อันนี้คือชาวบ้านในพื้นที่ที่มาดูการทำแผนด้วย

หน้าตามันก็ไม่ใช่เหมือนกับฆาตกรนะ
มันก็ไม่โหดเยี่ยมดูแต่ดูจิตใจมันโหดเยี่ยมเกินไป

ดูชื่อมาแล้วมันไม่ใช่ชื่อคนไทยอะ

คนพ่อคนไทยโหดร้ายทารุณป่าเถื่อนอย่างที่ว่าเลย
คือครุหาสตรงนี้เนี่ย เจ้าของเขาสร้างอยู่หลายส่วน

ผู้ที่มารับเหมาก่อสร้างในงานแต่ละส่วนก็แยกกันไปหลายช่าง
ใช่ก็แบ่งหน้าที่กันไปค่ะ
ช่างวัดช่างรุ่งที่เป็นผู้ต้องหาใช่ไหม

ค่ะก็มีทำในสวนสระว่ายน้ำสวนอะไรอย่างนี้

ผมทำงานแล้วผมไม่ได้เงินเบิกเงินไม่ได้หรือว่า
เพื่อนของช่างสนก็บอกช่างสนก็บอกผมก็เบิกเงินไม่ได้
ก็ไม่รู้ว่าจากคนไหนเพราะว่าผู้รับเหมามันเยอะ

เมื่อวานนี้เนี่ย คุณแม่ของช่างสนคุยกับเราไปครั้งหนึ่ง

เราคุยกับแม่ของช่างสนอีกครั้งช่างสนอยู่ที่กระบี่นะฮะ
ศพถูกส่งไปถึงบ้านหลายวันแล้วทำพิธีฝังตามศาสนาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ตามหลักศาสนานี่คือคุณแม่ของช่างสนนะครับ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยแม่ของช่างสนบอกกับเรานะครับ
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจคุมตัวนายจวะผู้ต้องหาคนสำคัญไปทำแผนเรียบร้อย
แม้จะรู้สึกโล่งใจที่ตำรวจจับนายจวะได้แต่ก็ยังสะเทือนใจ
ที่ได้เห็นหน้านายจวะคนฆ่าลูกชาย
แม้จะเห็นผ่านสื่อผ่านข่าวก็ตาม ยอมรับว่าเสียใจมาก
ที่นายจวะเนี่ยลงมือทำร้ายลูกชายได้โหดเยี่ยมขนาดนี้
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เกินกว่าจะรับไหว
อยากให้สารตัดสินลงโทษประหารชีวิตทั้งนายจวะ
และผู้ต้องหาอีกสองคนไปเลย
วันนี้ที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผนเนี่ยความจริง
คุณแม่ของช่างสนบอกอยากจะไปดูด้วยตัวเองนะครับการทำแผน
แต่มันก็ติดขัดเรื่องปัญหาโควิดไม่สามารถเดินทางได้จากกระบี่จะมากรุงเทพ
คือถ้าไปได้อยากไปเห็นหน้านายจวะ
อยากจะไปยืนชี้หน้าสาบแช่งนะครับคุณแม่บอก
แล้วอยากให้ผู้ต้องหาทั้งสามคนมาขอขมาศพลูกชายที่จังหวัดกระบี่ด้วย
แม่ช่างสนบอกว่าเมื่อคืนนี้ลูกชายพยายามจะมาเข้าร่างญาติในบ้านนะครับ
พยายามจะมาสื่อ เพราะลูกชายเนี่ยเคยมาเข้าฝันแม่เมื่อคืนก่อน
แม่บอกลูกชายอาจจะอยากมาสื่อเพิ่ม ว่าหิวว่าเจ็บ
วันนั้นมาเข้าฝันก็บอกอยากกินกาแฟอยากสูบบุรี

เดี๋ยวจะทำบุญอุทิศส่วนสนไปให้กับลูกชาย
ประเพณีของศาสนาอิสลาม
มันรับไม่ได้อะลูกเข้าใจไหม
มันหัวอกแม่ตอนทำแผลมันแตกสลายแล้วมันรับไม่ได้จริงๆ
มันรับไม่ได้จริงอะค่ะลูก
หัวอกแม่เพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
เสาหลักของครอบครัวและไหนสองส่งลูกสองคน

แม่อยากไปเจอมันที่ห้องขัง
ว่ามึงทำไปเพื่ออะไรกูแม่อยากดูนะไอ้จังหวะนี้
ค่ะ อืมอยากพูดอะไรกับมันไหมเจอหน้ามันแล้วจะทำยังไงกับมันบ้าง
เจอหน้าแม่อยาก จะขอสาบแช่งมาค่ะ
ให้มึงรับกรรมไวและให้มึงต้องโทษประหารชีวิตอะค่ะ
แม่ของช่างสนบอกว่ายังไงแม่ก็ยังคาใจเรื่องของคุณลุงคนสวนที่คฤหาสน์ที่ก่อสร้างอยู่นะฮะ
เพราะแม่ยังเชื่อว่าต้องมีคนที่รู้เห็นหรือมีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่านี้
ว่าลุงแกจะรู้อะไรมากกว่านี้หรือเปล่าแต่เราก็ไปถามลุงมาหลายรอบ
ตำรวจเองก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องขยายผลอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ซึ่งแม่ก็ความกังวลใจตอนนี้ก็คือเกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะได้ประกันตัว นะ
แต่ทางครอบครัวก็จะสู้คดีเต็มที่จะขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสามคนให้ถึงที่สุดนะฮะ